กลับมาช่วงนี้นะคะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องนี้หน่อยค่ะ
ช่วงเย็นที่ผ่านมานะฮะชุดสายตรวจของอุทยานแห่งชาติไซโยกนะฮะ
ไปจับกลุ่มทหารนายหนึ่งยศพันธาเอกนะนี่ค่ะ
เข้าไปล่าสัตว์ป่านะฮะชื่อว่าพันจ่าเอกพิษณุเชยคิมหรือว่านุอายุสี่สิบเอ็ดปีนะคะ
เป็นทหารสังกัดหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่สิบเอ็ดสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง
โดยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะนอกจากไปจับกลุ่มแล้วเนี่ยนะคะ
อาวุธปืนพกสั้นขนาด เก้า มม แล้วก็กระสุนปืนจำนวนมากค่ะ
มีดพกสั้นสามเล่มหม้อแปลงสำหรับช็อตปลาจำนวนหนึ่งตัวด้วยนะคะ
แล้วก็พวกที่ดักสัตว์ป่ากว่าห้าสิบอันใกล้กันไปพบนกเงือกจำนวนเจ็ดซาก
ซากนกกาวาวสองซาก ซากนกเขียวครามจำนวนหนึ่งซาก
แล้วก็ไปพบ มีดพกสั้นจำนวนหนึ่งเล่ม
ไฟฉายคาดหัวจำนวนสองอันนะคะอุปกรณ์กระเป๋าคาดเอวสีม่วง
แล้วไปตรวจค้นภายในกระเป๋าอะค่ะไปพบว่ามียาบ้าในซองซิปล็อกพลาสติกสีขาว
จำนวนสี่เมตรครึ่งพร้อมกับอุปกรณ์เสพยา
แล้วก็กัญชาอัดแท่งจำนวนหนึ่งด้วยนะคะทหารนายนี้ยอมรับสารภาพบอกว่า
อาวุธแล้วก็ยาเสพติดทั้งหมดเนี่ยเป็นของตัวเองทีนี้ถามว่าเจ้าหน้าที่อุทยานเขารู้ได้ไง
คือก่อนถูกจับกลุ่มอะค่ะ มีคนไปเห็นผู้ชายคนหนึ่งนะ
กำลังนั่งแล้วก็ใช้อาวุธปืนยาวไม่ทราบชนิด
ซุ่มยิงสัตว์ป่าอยู่บริเวณโคนต้นไสทีนี้ก็เลยไปแจ้งเจ้าหน้าที่
สุดท้ายแล้วเจ้าหน้าที่เขาก็มาจับกลุ่มนะคะก็เลยโดนแจ้งข้อกล่าวหาคือ
ความผิดตามกฎหมายสามฉบับนั่นก็คือเรื่องของพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติ
เรื่องของการล่าสัตว์ป่านะคะแล้วก็เรื่องของความผิดพรบออาวุธปืน
แล้วก็เรื่องของความผิดยาเสพติดนะคะ โอ้โห